ทีนี้มาดูภาพจากกล้องวงจรปิดเหตุการณ์นี้อุกอ่านมากคุณภาคภูมิ
คือเกิดขึ้นหน้าผับนะคะผับดังเลยที่ระนอง
เกิดขึ้นช่วงเวลาเมื่อตีสามที่ผ่านมา
เป็นกลุ่มชายชะกันประมาณสักสิบคน
เหมือนกับว่าเขามีรถที่มีลำโพงดัง
แล้วเปิดเพลงดังเปิดเพลงดังอยู่หน้าผับผับเลิกแล้ว

เอาปืนยิงกราดยิงเป็นเกือบสิบนัดอะ
ใช่แล้วพอมีคนเดินเข้าไปไปคุยด้วย
หนึ่งในกลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้เนี่ยนะ
คว้าปืนมายิงหัวเขาล้มไปตรงนั้นเลย

เขาแค่เหมือนเชื่อว่าจะเข้าไปห้าม
เข้าไปบอกเออหยุดเถอะพอเถอะอย่าเปิดเพลงดัง

สิแล้วคนที่เขาไปเที่ยวผับนี้ก็ยังเยอะอยู่นะ

ภาพนี้ได้มาจากกล้องวงจรปิดนะคะ
หน้าผับดังเลยค่ะกลางเมืองระนอง
แถวถนนเรืองราชอำเภอเมือง

เป็นผู้ชายกลุ่มหนึ่งสิบคนนะคะ

แล้วก็มีผู้ชายใส่เสื้อยืดสีดำเดินเข้าไปหาผู้ชายใส่เสื้อน้ำเงิน
เหมือนกับจะคุยกันสักพัก
ผู้ชายใส่หมวกสีครีมเนี่ยนะคะ
เอาปืนไปจ่อหัวผู้ชายเสื้อดำ
แล้วก็เชื่อว่ายิงอะเพราะเขาล้มลงไปตรงฟุตบาทเลยอะ
เนี่ยลองดูนะเนี่ย
เอาปืนไปเลยจ่อหัวแล้วยิงเขาเลยอะค่ะ
พอยิงเสร็จปุ๊บกลับไปที่รถ
แล้วก็ขับออกไปจากที่เกิดเหตุทันทีเนี่ย
ยิงเสร็จปุ๊บเดินกันไปกลับไปขึ้นรถ

นี่เก่งจังเลยนะเนี่ยใช้ปืนไปยิงเขาตายเนี่ย

แต่ในกลุ่มนี้เนี่ยกลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้เนี่ย
ไม่ได้มีปืนแค่คนเดียวนะคุณภาคภูมิเพราะว่ามัน
มีภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมนึง
มีผู้ชายอีกคนนึง
ชักปืนมาแล้วแกว่งปืนไปมา
เท่ากับว่าอย่างน้อยสองคนในกลุ่มนี้

ผู้ชายที่ถูกยิงนะคะชื่อว่านายเทพฤทธิ์แซ่อ๋องอายุสามสิบห้าปีค่ะ
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรนะคะ

อาการคือสาหัสนำตัวส่งโรงพยาบาลระนองแล้วสุดท้ายก็เสียชีวิตค่ะ อื้อฮือ
คนก่อเหตุก็หลบหนีไปเลยคุณภาคภูมิ
ไปก่อนที่ตำรวจจะมาถึงอะค่ะทางตำรวจก็คือพันธุ์ตำรวจรีวีรพลชัยอุดม
พนักงานสอบสวนสพเมืองระนองก็บอกว่าเขาก็ถามคนที่เห็นเหตุการณ์
แล้วก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะคือช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยคือ
คนที่ไปเที่ยวผับกำลังออกจากผับผับปิดแล้วไงคะ
แล้วก็ผู้ชายกลุ่มเนี้ยที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นกลุ่มนักมวย อืม
เป็นนักมวยค่ายดังจากเมืองพัทยาชื่อว่าค่ายมวยทัพพยายิม
จากพัทยาชนบุรี เป็นนักมวยแล้วก็เมาเนี่ย
มาเที่ยวระนอง อืม ไปเที่ยวผับที่ระนอง
ผับเลิกเขาก็เอารถเป็นแบบโตโยต้ายาริสสีดำ
เครื่องเสียงดังเลยจอดแล้วก็เปิดเพลงดังไง
เหมือนโชว์อะอ่าโชว์อยู่หน้าผับตรงข้ามผับอะอ่า
แล้วคนดูแลผับเขาไปห้ามค่ะ ไปห้ามเขาก็เลยไม่พอใจเนี่ย
เขามากันสองคันนะกลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้
กลุ่มนักมวยกลุ่มนี้รถสองคันนะโตโยต้ายาริสสีดำคันหนึ่ง
ก็คือคันที่เปิดเพลงครับอีกคันนึงเป็นกระบะอีซูซูดีแม็กซีขาว
ก็เนี่ยค่ะคันนี้คนที่นั่งมาในรถกระบะสีขาวเนี่ย
เป็นคนใช้ปืนยิงอืมแล้วก่อนที่จะยิงเจาะหัวผู้ชายใส่เสื้อสีดำ
ก็คือคุณเทพฤทธิ์เนี่ยนะเขาเอาปืนเนี่ยเหมือนกับกราดยิงใส่นักท่องเที่ยวแถวนั้นอะ
เหมือนกับยิงไปแบบอย่างนี้กราดยิงไปเป็นสิบนัดก่อนด้วยอะ
เหมือนกับหาเรื่องคนแถวนั้นอะเนี่ยแล้วนายเทพฤทธิ์ที่ถูกจ่อหัวยิงเพราะว่า
เขาเห็นเหตุการณ์ที่กลุ่มนี้กราดยิงใส่นักท่องเที่ยว
เขาทนไม่ไหวเขาเดินไปห้ามก็เลยทะเลาะกัน
ก็เลยถูกยิงเข้าที่หัวจนล้มลงไปกับพื้นเจ็บหนักแล้วสุดท้ายก็เสียชีวิตเนี่ย
อืมเนี่ยมายิงกันแบบเนี้ยค่ะครับคนในผับคือผับเพิ่งเลิกเขาก็วิ่งหนี
ตายกันจ้าละวันนะคุณภาคภูมิมันก่อเหตุอุกอาจกันแบบนี้ได้ยังไงอะ
เนี่ยตำรวจสพเมืองระนองรู้เรื่องแล้วนะคะแล้วก็อย่างที่บอกล่ะ
ว่ารู้แล้วว่าเป็นกลุ่มนักมวยค่ายดังจากเมืองพัทยาค่ายมวยทัพยายิมนะคะ
ครับเดี๋ยวก็รวบรวมหลักฐานจากกล้องวงจรปิดแล้วก็จะติดตามตัวทั้งหมดมาดำเนินคดีค่ะ
เพราะฉะนั้นค่ายมวยทัพพญายิมที่พัทยา
ถ้าท่านไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับนักมวยกลุ่มนี้
ก็ต้องแจ้งมา ท่านก็ต้องตามตัวมาให้ตำรวจนะ
ว่าเออไอ้พวกนี้มันไปก่อเหตุกันเอง โอ้โห
ผับนี้ตีสามกว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาเปิดลักษณะแบบไหนอะไรยังไง
ได้ถึงกี่โมงยังไงเขาอาจจะมีการเรียกว่าไม่ใช่สถานบันเทิง
เปิดได้แค่เที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรพวกนี้ เขาอ้างว่าเหมือนกับผับปิดแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย แต่กลุ่มเนี้ยมันก็ไปเข้าไปเที่ยวในผับ

ค่ะอย่างน้อยสองคนที่มีปืน

แล้วไอ้พวกนี้มันพกปืนไปไหนมาไหน
พอเมาแล้วก็ก่อเรื่องก่อราวยิงเขาตายอย่างนี้ใช่ไหม